คู่นี้เป็นคู่รุ่นเล็กนะคะสำหรับขนมจีนกุลมาศ
แล้วก็เคนสารศาสตร์ไฮโซพันล้านแถวชะอำ
เขากำลังจะแต่งงานกันแล้วเพราะว่าคราวก่อนเนี่ย
ไม่กี่วันมานี้เห็นภาพคุกเข่าขอแต่งงานกันไปแล้วใช่ไหมคะ
นี่ช่วงวันแห่งความรักนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยขนมจีนบอกว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
ได้เลิกแล้วล่ะเลิกสละโสดก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องสินสอดนะคะหลายคนมองว่าโอ้โหตกถังเข้าสาร
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยรวยรวยรวยรวยเหลือเกินนะฮะ
เป็นทายาทเจ้าของรีสอร์ทหรูแถวชะอำ
แล้วก็ยังมีอีกหลายธุรกิจเลยทีเดียวนะฮะ
ส่วนขนมจีนยี่สิบห้าห่างกันสองปีสนิทสนมกันได้

นมจีนบอกว่าเรื่องสินสอดไม่อยากให้ไปโฟกัสค่ะ
อยากให้มองว่าเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องราวดีระหว่างเธอและก็เคนนั่นเองค่ะ

แต่ว่ากลับมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน

แต่หน้าเราดูตึงมากเลยนะตอนแรก ตอนแรกแบบ

มองไปแบบเห็นแต่แบบคนรู้จักเราอะไรอย่างนี้

ซึ่งน้องพี่ก็จะแต่งแน่นอน

มันเป็นอะไรที่เราต้องทุ่มเทใช่

ยังไงมันก็เป็นของเรา

เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้มันเป็นเรื่องราวดีแล้วกัน

แต่ว่าใครที่มีความสุขก็พูดได้แหละนะคะ

เพราะว่าท้ายที่สุดก็จะต้องเป็นของลูกนั่นเอง
นะคะก็คือขอให้มีความรักที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป

ก็กลายเป็นว่าฝ่ายชายคอยมาจีบแบบเนียนเลย
ท้ายที่สุดก็คบกันลงตัวแบบนี้ยินดีด้วยนะคะ

ทั้งคู่ก็โตจนทำงงทำการได้แล้วนะคะ
เราก็รอดูแล้วกันนะวันวิวาค่ะ
จะมีความอลังการงานสร้างขนาดไหนนะคะ